ชนบุรีค่ะเป็นข่าวลักษณะของการเตือนภัย
จังหวัดชนบุรีขี่รถจักรยานยนต์ตอนกลางคืน
ระมัดระวังหน่อยเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมา

ผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้ายขี่รถจักรยาน
ยนต์ตามประกบกระชากสร้อยค่ะ รถล้มเลย โอ้โห
ตอนนี้กำลังตามหาตัวคนร้ายอยู่นะคะ
แต่ตำรวจคาดว่าเบื้องต้นเป็นแบบนี้เป็นวัยรุ่นต่างถิ่น

หนองปิงหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพบ้านบึงและกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
ไปตรวจสอบเหตุการณ์จี้ชิงทรัพย์
พบผู้เสียหายชื่อว่านางสาวกริตพรนกทองอายุสี่สิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บ
มีแผลถลอกที่ใบหน้าที่แขนที่ขา
และยังคงอยู่ในอาการตกใจค่ะ
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ในมือผู้บาดเจ็บยังกำสร้อยทองหนักหนึ่งบาท
พร้อมพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์ที่มันขาดเป็นสองท่อนแล้ว

ส่วนรถจักรยานยนต์ที่เธอขี่มาก็ได้รับความเสียหาย
มีร่องรอยความเสียหายจากรถล้ม
นายอนุพลมูลแก้วอายุสามสิบสองปีพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยเหลือ
เขาเล่าว่าตัวเองได้ยินเสียงรถล้ม
แล้วก็เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือก็เลยรีบออกมาช่วยค่ะ
เห็นคนร้ายกำลังเดินดิ่งเข้ามาหาผู้เสียหาย
พยายามจะคว้าสร้อยคอทองคำ
ตัวเขาเองเห็นท่าไม่ดีวิ่งเข้ามาเลย
กระโดดถีบคนร้ายเลยแล้วก็พยายามล็อกตัว
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกอย่าอย่าไปทำ

เพื่อเขามีอาวุธตัวเขาก็เลยพังงะออกมานิดนึง
เป็นจังหวะนั้นแหละค่ะที่คนร้ายฉวยโอกาสหลบหนี

คราวนี้คนร้ายเนี่ยกำลังจะเอารถขึ้น

วิ่งไปพอดีแล้วก็เลยกระโดดถีบ

แล้วคราวนี้มันก็ชุนละมุนแล้วเขาก็ตะโกนว่าอะไรนะ
มีมีดมีปืนอย่างนี้ผมก็เลยถอยครับ

คนเจ๊หรืออะไรเนี่ยนะครับเสียงผู้หญิงนี่แหละผมก็เลยถอยออกมาครับ
มาดูผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเล่าเรื่องนี้กันบ้างนะคะ
เธอบอกเธอขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
ไปทำธุระมาสังเกตเห็นแล้ว
เห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ตามหลังมาแล้วมาใกล้มาก
ชะลอรถเพื่อให้รถจักรยานยนต์คันนี้แซงไป

เอาแล้วมีพิรุษคนร้ายแน่
ตัวเธอตอนนั้นเร่งเครื่องหนีเลยค่ะบื้น

แต่คนร้ายก็ยังไล่ตามและไล่อยู่แบบนี้สองกิโลเมตร
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
คนร้ายเป็นผู้ชายค่ะรูปร่างผอม
แต่งตัวคล้ายวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
รถจักรยานยนต์ก็เป็นแบบแต่งซิ่ง

พยายามใช้มือคว้าสร้อยคอที่อยู่ที่สร้อยคอทองคำที่ติดอยู่ที่คอเธอ

ทำให้รถทั้งสองคันเสียหลักล้ม
จากนั้นคนร้ายยังตามมาอีก
มากระชากเอาสร้อยคอทองคำ

ช่วงนั้นเธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยค่ะ
ก็เลยเห็นรถคันนี้ไม่ไม่แซงเร็ว
แล้วคราวนี้ก็แปลกอะไม่ยอมแซงเราบิดแล้วนะ
เริ่มไปแซงก็เลยบิดแรงขึ้น
พอมาถึงนี่ปุ๊บมันเฉียงเข้ามาเลย
เฉียงเข้ามามือคว้าสาวไปที่คอเราเลยไง
แล้วก็เลยเอามือปัด

ก็คือเราใส่สร้อยเขาจะกระชากสร้อยเราใช่ไหมครับ

ทีนี้จากการที่รถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุล้ม
มันมีบางอย่างตกไว้ที่จุดเกิดเหตุ
ลักษณะเป็นไขควงและครีมปากแหลม
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น
ที่ขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนหาเหยื่อไปเรื่อย
หากพบก็จะตามประกบทำร้ายและชิงทรัพย์
ส่วนเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางก่อน
และหลังก่อเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ

ผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์คนเดียวแบบนี้ระวังนะคะ
แล้วมันมืดด้วยนะ อืมอ่า ใช่